แล้วแกก็ต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
กลับมารักษาตัวที่บ้านเนี่ยท้องแกยุบลงไปแบบนี้

ผีอินเดียเข้าสิง
ตับไตไส้พุงน่าจะไม่มีแล้ว

บ้านพอเข้าไปในห้องนอนลุงมนูนยิ่งอาเจียนหนักเลย บอกรับรู้ได้ถึงพลังงานลี้ลับอย่างรุนแรงอยู่
บ้านไม่ได้แล้ว ป้าจำเลียง ออกมาคุยกับผมนอกห้องเถอะผมอยู่ไม่ได้
หมอปลาว่างั้น คุณน้ำฟ้าเดินถือถุงอ้วกอะค่ะ
เมื่อวานหมอหมู นายแพทย์ คุณหมอหมู บอกมันก็เป็นตามตามหลักของวิทยาศาสตร์การเจ็บป่วย
คือคุณลุงแกป่วยแล้วคุณลุงแกฟีดอาหารทางสายยางใช่ไหมคะ
ซึ่งมันก็อาจจะทำให้แกขาดสารอาหารได้รับอาหารไม่เพียงพอ
มันก็เลยทำให้ท้องแกยุบและแกหายใจเบาลมในท้องก็เลยน้อย
มันก็เลยทำให้ท้องอายุแบบนั้นพอฟีดอาหารสายอาหารน้อย
ไขมันมันก็เหมือนกับถูกรีดออกไปหมดมันก็เลยแบน
แต่ว่าเขาไม่ได้ไปหาหมอที่โรงพยาบาลกันอีกรอบนึง

เพราะเชื่อว่าเป็นเพราะว่าไปถามหาร่างทรงกับมีใครไม่รู้มาบอกว่าผี
อินเดียผีแขกมาเข้าสิงว่างั้น
หมอปลามาถึงก็ ออกอาการเลยก็อ้วกเลยค่ะ

แย่เลย แย่อีกแล้วเหรอ

ป้าจำเลียงบอกว่าลุงมนูนเนี่ยเข้ารับการรักษา
ที่โรงพยาบาลเมษายนปีที่แล้ว
พอออกมาก็ป่วยเดิมทีเนี่ยเป็นคนรูปร่างใหญ่น้ำหนักเยอะ
หลังจากนั้นก็ค่อยสู้ผอมลงผอมลง
ป่วยติดเตียงติดเตียงได้ประมาณแปดถึงเก้าเดือน
เริ่มมีกลิ่นสาบเริ่มมีอาการเหมือนผีเข้า

คือป้าจำเรียงบอกว่าตัวจะสั่นตาจะขวาง
ตอนที่ฟีดอาหารทางสายยาง
คือเอาจริงเราก็ไม่รู้เราไม่เคยฝีดอาหารทางสายยาง

เพราะมันต้องสอดท่อเข้าไปในจมูกในปากในอะไรอย่างนี้ถูกไหม

ก็เลยไม่รู้ว่าอาการมาจากอย่างนี้หรือเปล่า

กันยายนปีที่แล้วแกไปให้หมอดูดูไง
ให้หมอดูกับพระที่วัดบอกลุงมนูลเป็นอะไร
หมอดูบอกเลยผีแขกเข้า

ต้องสร้างพระพุทธรูปหนึ่งองค์มูลค่าประมาณหนึ่งหมื่นสองพันบาท

โอนให้เลยหมื่นสองพันบาทให้ร่างทรง
ร่างทรงคนไหนเนี่ยป้าจำเรียงบอกชื่อหน่อย
พอโอนให้เสร็จปุ๊บ

ที่สิงร่างลุงมนูมันเฮียนมาก
ต้องทำให้พระพุทธรูปที่ป้าจำเรียงโอนเงินหมื่นสองมาจัดสร้างอะ

ซึ่งร่างทรงเอาพระพุทธรูปไปทำพิธีให้เรียบร้อยแล้วนะ
แต่ไม่เคยส่งภาพพระพุทธรูปที่คอหักมาให้ดูเลยค่ะ

ร่างทรงคนไหนเนี่ยป้าจำเรียงบอกหมอปลาไว้หน่อย

มาถวายที่วัดหนองโค พระคอหัก เขาเขาเป็นแขกอินเดีย เป็นพ่อเขาเป็นแขกด้วยหรือเปล่า

ไม่ยอมเอาบุญ ใช่เขาเขาไม่เอาบุญเลยใส่บาทเนี่ยก็ อ๋อไม่อยากเอาทางพุทธ
วดน้ำให้เขานะทำให้ร่างทรงไป ไปร่างทรงไป
ซื้อผ้ามาให้ แม่ เอาง่ายๆนะแม่โดนร่างทรงหลอกไปหมื่นสองขนาด ใช่ เออ หมอปลาก็พูดเหมือนพี่อุ๋ยพูดเลยค่ะ ป้าโดนหลอกแล้ว ว่ายังไงฮะ
ร่างทรงมันหลอกเอาเนี่ยมันสร้างเรื่องผีแขกสิงร่างลุงมนูล

ไม่ใช่ผีแขกสัมภเวษี

ไม่ใช่ผีแขกหมอปลาบอกสัมภเวษี
ป้าโดนร่างทรงหลอกว่าผีแขกสิง
จริงคือสัมภเวษีมาฟังหมอปลานี่

และพื้นที่นี้เดิมเป็นป่าช้า
และแล้วประโยคเหล่านี้ก็ออกมาอีกครั้งหนึ่ง

แต่ถ้าผมทำพิธีแล้วเนี่ย

บอกไม่อยากให้ลุงมนูลทุกข์ทรมานแล้ว
เตรียมดอกไม้ทูบเทียนขาวน้ำมันมะพร้าวเสร็จ
ป้าจำเรียงกับลูกชายก็ไปขอขมา
เอาน้ำมะพร้าวล้างหน้าลุง
ปกติเขาไม่ล้างหน้าคนเป็นไหมพี่อุ๋ย

คือเหนียวหน้าแกหมด

กลิ่นสาบที่คละคลุ้งอยู่ในห้องก็จางหายไป

คือได้มีการเช็ดตัวอาบน้ำให้แกไหมอะ
เอาน้ำมะพร้าวทาก็คงเป็นกลิ่นน้ำมะพร้าวแหละ
จังหวะนี้นะป้าจำเรียงกับลูกชายก็ร้องไห้

หมอปลาก็เอาสายสินไปผูกที่ศีรษะ
ทำพิธีปล่อยดวงวิญญาณที่สิงอยู่ในร่างลุงมนู
พอทำพิธีเสร็จหมอปลาบอกให้ลุงมนุนหลับตา
จะได้ไปอย่างสงบไม่ต้องโกรธแค้นอะไร
เพราะหมอปลามาช่วย ตา ขอโทษนะ กายกรรม
แต่เพียงผมมาผูกวิญญาณที่มาหากินมาแฝงอยู่ในร่างตามนูเนี่ย
ให้เขาออกไปเสียแต่พอออกไปแล้ว

ตาก็ต้องตายนะเดี๋ยวตาจะซุดไปเรื่อย
แต่มีป่าตาอยู่และเป็นภาระให้ลูกเมียนะ
แล้วมองเขารู้นะร่างเขารู้นะ

เมื่อกี้เราบอกเขาไหมบอกบอกว่าไง
บอกว่าไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงลูก
พอเสร็จพิธีหมอปลาก็บอกว่า
รับรู้ว่าลุงมนูลไม่อยากเสียชีวิต
แต่ถ้าปล่อยไว้แบบนี้ก็เหมือนตายทั้งเป็น
วันนี้ใช้ตะขอช้างหรือโฆษกุฎ
เป็นวัตถุมงคลศักดิ์สิทธิ์
เห็นบอกวันนี้เอามาใช้เป็นครั้งแรกค่ะ เนี่ยเนี่ย

ส่วนที่ว่าเอาน้ำมะพร้าวล้างหน้าเนี่ย
ใช้แทนผู้ป่วยว่าเป็นศพเพื่อต้องการให้กลับ
ให้พบให้กลับพบภูมิที่ดี
ไม่สร้างเวรสร้างกรรมต่อไป

ตรงนี้ที่ว่าฟานช้างเขาไว้สับช้าง
เป็นที่กลัวของช้างช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่
ซึ่งในความเชื่อเนี่ยไอ้ขอช้างเป็นครูบาอาจารย์ของคนเลี้ยงช้าง
เป็นที่สะกดช้างให้กลัว
ยังไม่พร้อมที่อยากจะตาย เลย

ก็เลยเลือกใช้ขอใช้ อืม ใช่

น้ำมะพร้าวล้างหน้า คือผมให้ตัวแทนเป็นศพเลยเพราะผมเข้ามามันทำให้
ผมไม่พอใจคือผมเหนื่อยมากผมอ้วกอาเจียน
อย่างเยอะเลย ก็ทำให้ผมโกรธผมก็ต้องเอาน้ำมะพร้าวล้างหน้าศพไปเลย ให้รู้ว่า

จำเรียงบอกขอบคุณหมอปลานะที่ช่วยมาทำพิธีให้
ตอนนี้ก็สบายใจขึ้นมาก หลังจากนี้หวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้น
จริงอยากให้พาลุงมนูลไปหาหมอนะคะ
เดี๋ยวหมอปลาคืนนี้จะไประยองใช่ไหม อ่าใช่
นี่อยากให้แกมาช่วยปราบเลยก็เนี่ย อะไรคะ?
ท่านผู้ชมมีวิธีปราบไหมเนี่ย อะไรคะ?
ขอบคุณที่ทำให้ให้รู้จักเจ๊วันดี นี่ อ๋อ

อะไรมันเจ๊อะไรกันเยอะเหลือเกินหลายเจ๊เหลือเกินเนี่ยมาทุกวันเลยเนี่ย